คราวนี้ไปชาบูแม่อ้ำกันดีกว่าค่ะคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยแหละค่ะ ต้องบอกว่ายุคนี้นะคะ ต้องร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เขาก็เลยมารีวิวให้เพื่อนฝูง แล้วเห็นบอกว่าไม่คิดตังค์ด้วยนะ คะอะอย่างคุณอ้ำพัชราภาอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม รีวิวชาบูเดลิเวอรี่ให้ทานน่ากินมาก นี่ ค่ะ อา
ดิฉันดูคลิปเนี้ยโอ้โหดูสิเธอยก มาเต็ม บ้าน เลยอะ โอ แล้วคือแม่นะ สดก็รอด เนาะ คือพี่อ้ำ เขาไม่ได้ว่า เออรับรีวิว้ ทั่วราชอาณาจักรนะ คือนี่รับเฉ พาะแบบร้านของ เพื่อนสนิท่ เขาแล้วอร่อยเขาบอกใช่ใช่ ใช ถูกต้อง
แล้วก็นานทีปีหนจะได้เห็นแม่อ้ำเข้าครัวคุณผู้ชมโชว์ฝีมือปรุงชาบูหม้อโปรดนะคะนี่ทานคนเดียวไม่หมดนะคะ
อมใจแม่เลยนะคะพร้อมกับเขียนแคปชั่น
บอกว่าจริงแล้วไม่ได้รับรีวิวอาหารนะจ๊ะ
ลงให้เฉพาะร้านของเพื่อนที่อร่อยเท่านั้นค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมแต่อย่างระดับคุณอ้ำนะคะรีวิวปุ๊บนะคะ
เห็นบอกว่าคนสั่งจองแบบเต็มไปหมดเลย
นะคะ เรียกว่าแซ่บจริง ๆ นะคะ อืม เนาะหิวแล้วเนาะโอ้ แต่มันยังไม่จบเท่านั้นมีแม่แอฟทักษะออนด้วยนี่ น่ากินอะอืม จ้ะ ค่
เธอก็โพสต์ขายขายข้าว ทางด้านแม่แอฟเองเนี่ยก็ใจดีไม่แพ้กันค่ะโพสต์ขายข้าวเพื่อคนรักสุขภาพ
ส่องไปส่องมาไม่ใช่ของใครที่ไหนค่ะแต่เป็นแบรนด์ของคนใกล้ตัวก็คือพี่เปิ้ลผู้จัดการส่วนตัวของเขานี่แหละ
แล้วก็พี่เปิ้ลนี่ก็เป็นเลขาด้วยนะแม่แอฟเองก็อ้อนแฟนให้สนับสนุนพี่เปิ้ลหน่อย
และที่แน่งานนี้รีวิวฟรีค่ะ นี่ข้าวเบญจรงค์สุรินทร์นะคะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดนะคะรีวิวฟรียังมีอยู่นั่นก็คือแม่โอปอปณิสราค่ะ
ไม่ได้มาคนเดียวนะจ๊ะแม่โอบของเราชวนน้องอลินมาเป็นนักรีวิวตัวน้อยด้วย
จกข้าวเหนียวกินให้แบบให้เห็นกันแบบจะถึงความอร่อยกันไปเลย
ทานคู่กับยำไทยสไตล์ญี่ปุ่นแต่รสจัดแบบไทยเขาว่าแบบนี้นะฮะ
ที่สำคัญน้ำปลาร้าเนี่ยนะเป็นน้ำปลาร้าแบบพาสเจอร์ไร้สะอาดหายห่วงนะคะ
เพราะเป็นร้านยำของหนุ่มโยชิซีควินนั่นเอง
พี่น้องร่วมวงการเดียวกันรีวิวแบบไม่คิดตังค์กันไปเลยจ้า
สังเกตนะคุณลูกซุปตาหลายบ้านก็โตมาด้วยข้าวเหนียวแล้วก็ปลาร้า

พูดแล้วก็หิว เหมือนกันนะพี่แจ๊คนะ
หิวมากตาลอยแล้ว อดใจนิดนึงคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวช่วง